ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือก็ฉลอง
ครบรอบนะครับอายุวันคล้ายวันเกิดห้าสิบห้าปีนะครับ
การเปิดมูลนิธิมาดามแป้งภายใต้แนวคิด
ส่งต่อน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันเพื่อให้มูลนิธิเป็นหน่วยงานกลาง
ให้ความช่วยเหลือบรรเทาแล้วก็เยียวยาให้ผู้คนในสังคมไทยนะครับ
เวลาเกิดภัยหรือว่าวิกฤตต่างเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย
เป้าหมายในการเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็สร้างความ
นี้นะครับว่าอยากจะมีส่วนในการที่จะช่วยเหลือเยียวยา
เวลาที่ทุกคนนั้นเกิดภัยต่างแล้วก็พนักงานทุกระดับได้รับการปลูกฝัง
แนวคิดการช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วซึ่งถือเป็นนโยบายหลักด้วย
การได้สัมผัสงานที่ได้รับโอกาสเข้าไปทำทั้งงานของคนพิการ
รวมถึงงานพัฒนาชุมชนในเชิงลึกผ่านโครงการคลองเตยดี
ผ่านผ่านมาเนี่ยหลายรายการด้วยกันนะครับซึ่งก็บอกว่าอย่าง
โครงการครัวมาดามเองก็ทำให้เห็นชัดว่ายังมีปัญหาแล้วก็
ผู้คนมากมายที่รอการช่วยเหลืออยู่ครับ